เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วงนี้เป็นข่าวเป็นคราว

คือมันมีเหตุการณ์ช่วงหนึ่งก็คือ
เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเรือนในซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลปยี่สิบสาม
ก่อนหน้านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะแต่ไปเจอกับนักดับเพลิงคนหนึ่ง
โอ้โหเธอเนี่ยนะน่าประทับใจจริงไม่ไหว
แบบนี้ต้องเปิดวาร์ป
ให้ดูกันไปเลย เฟซบุ๊กของเธอคนนี้ เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าซานุกโซแซส อะไรอะ ชื่อว่า
คือเป็นเฟซบุ๊คของเธอเองนั่นแหละ
แล้วเธอแชร์ภาพของเธอตอนที่เข้าไปช่วยเหลือระดมฉีดน้ำ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเรือนในซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลปยี่สิบสาม
เมื่อคืนวันที่เข้าไปสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
คือพอเธอโพสต์ไปนะโอ้ก็มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์มากนะ
เพราะน้องคนนี้เขาแหมน้ำใจงามหน้าตาดี
เรียกได้ว่าเธอคือนางฟ้ากู้ภัยอย่างแท้จริง

เอ้าคนในโลกโซเชียลเขาก็คอมเมนต์สิครับ
คอมเมนต์ชื่นชมว่าเธอนั้นทั้งสวยทั้งเก่งทั้งมีน้ำใจ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
ไปไปไปพับกบ

เนี่ยฮะไปเจอกับเธอคนนี้สวยจริง
ชื่อนางสาวมุกธิดาจุ่มซ่อนคม
เรียกชื่อเล่นดีกว่าน้องน้องสนุกอายุยี่สิบแปดปีปัจจุบันเนี่ยเธอประกอบอาชีพเป็นนักการตลาดนะ
ของบริษัทจำหน่ายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งเธอเล่าว่าเธอเนี่ยเป็นอาสา ดับเพลิงตั้งแต่อุ้ยตอนอายุสิบสามนู่น

แล้วไปเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเธอบอกว่าเพื่อนชวนไปพอเริ่มทำก็รู้สึกชอบเพราะว่าได้ช่วยเหลือคน
ซึ่งทุกครั้งหลังจากเพลิงสงบไปช่วยเหลือมานะเธอก็จะได้รับคำกล่าวขอบคุณทุกครั้ง
ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกประทับใจมาก และมันเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา
ผมว่าหลายๆคนรออยู่แล้วไปฟังกันไหมไปฟังเสียงของน้องสนุกกันหน่อยนะครับ
ตอนแรกเด็กแค่คิดว่าสนุกตื่นเต้นไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มโตเข้าอย่างเงี้ยค่ะพอบางทีเราไปช่วยเคสอย่างเงี้ย
พอได้รับคำขอบคุณจากผู้ประสบเหตุหรือว่าคนที่อยู่ระแวกใกล้เคียงแบบเออขอบคุณนะ
ถามว่าจะไปเจอเธอได้ที่ไหนบ้าง
ไม่ต้องจุดไฟอะไรนะคุณไม่ต้องนะ

บนถนนพรานกซอยเจ็ดเขตบางกอกน้อยครับ

มีงานอย่างอื่นไหมเช่นงานถ่ายแบบหรืองานพิตตี้หรือเปล่า
สนุกก็บอกว่าเคยรับบ้างนะ
แต่ว่าไม่บ่อยเพราะมีงานประจำอยู่แล้ว
แล้วก็เลือกที่จะพิจารณาเป็นบางงานเท่านั้นนะจ๊ะ
อยากตามจริงอะอยากตามจริงไง
กดยัง รีบกดเลยนะ ยังเลยเดี๋ยวจะเข้าไปกด
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะ